คุณผู้ชมคะวันนี้มีการประชุมสภาผู้แทนรัศดรวันแรกนะคะ
เพื่อโหวตเลือกประธานและรองประธาน
แต่ว่ารองประธานเนี่ยเดี๋ยวไปประชุมกันต่อในวันพรุ่งนี้
ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะว่ารองประธานคนที่หนึ่งและคนที่สองจะเป็นใคร
วันนี้ผู้ที่มานั่งเก้าอี้ประธานสภาผู้แทนรัศดร
ก็คือคุณชวนหลีกภัยนะคะแต่กว่าจะได้มาเนี่ยโอ้โหตั้งแต่ช่วงเช้า
ก็วุ่นวายกันตั้งแต่เช้าแต่สอสอบางท่านบอกว่าอ๋อมันเป็นเรื่องน่ารัก
สอสอมาเจอกันวันแรกก็อาจจะต้องปรับตัวหน่อย
ท่านมองว่าเป็นเรื่องน่ารักแต่ไอ้ความวุ่นวายที่ว่านี้
มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวมาไล่เรียงกันดูเลยนะคะ
บรรยากาศการประชุมสภาผู้แทนรัศดรนัดแรก
ที่มีนายชัยชิดชอบสสพักภูมิใจไทย
ทำหน้าที่ประธานการประชุมชั่วคราวนะคะโอ้โหแล้วก็ประชุมยาวเป็นสิบชั่วโมงนะคะ
ก็ปู่ชัยก็อาวุโสสูงสุดนะฮะอายุเก้าสิบ
เก้าสิบเอ็ดค่ะจนหลังประชุมต้องมาดูเรื่องสุขภาพ
ว่าไหวไหมสิบกว่าชั่วโมงนะคะครับก็วุ่นวายตั้งแต่เริ่มค่ะ
เลขาธิการสภาได้แจ้งให้ที่ประชุมรับทราบมติของสารรัฐธรรมนูล
ที่มีคำสั่งให้นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
หยุดการทำหน้าที่สอสอจนกว่าสารจะมีคำวินิจฉัย
ก็มีสอสอภักดิ์พลังประชารัฐ ลุกขึ้นประท้วงไม่พอใจ
นายธนทรพยายามจะขอใช้สิทธิ์ในการพูดรับทราบมติ
แล้วก็ไม่พอใจที่ประธานชัยที่ยอมปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ประธานก็แจ้งนายธนทรแล้วว่าทำไม่ได้จะพูดไม่ได้นะคะ
แต่นายธนทรเองก็ใช้โอกาสที่คนเขาก็โตเถียงกันนะคะ
พูดผ่านไมโครโฟนแล้วก็เดินออกจากห้องประชุม
แล้วก็ผู้สื่อข่าวสังเกตว่ามีการชูสามนิ้วด้วย
ก็มีเสียงปรบมือจากสสอนาคตใหม่นะคะ
ท่านสสครับ ท่านประธานครับ ผมธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ รับสั่งและขอหยุดปฏิบัติหน้าที่
ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตั้งแต่บัดนี้
จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญเป็นอื่นครับ

ที่ที่นี่ไม่ใช่โรงละคร
ก็เท่ากับว่าการโหวตต่างในซีกของคั่วเจ็ดพักที่นำโดยเพื่อไทยกับอนาคตใหม่วันนี้
ก็จะขาดเสียงของนายธนทรไปหนึ่งเสียงนะฮะ

ป่วยมาไม่ได้วันนี้อีกหนึ่งเสียงนะครับ
หลังจากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนตามวาระ
คือจะต้องเข้าสู่การเลือกประธานสภาผู้แทนรัศดร
ปรากฏว่าในส่วนของพักพลังประชารัฐเนี่ย

ให้เลื่อนไปก่อนไปเลื่อนประชุมเป็นวันอื่นนะครับ
ก็มีเหตุผลภายในพักเกี่ยวกับการตกลงว่าจะสนับสนุนใคร

แต่ทางซีกของฝั่งเพื่อไทยไม่ยอมนะครับ
ก็เลยต้องนำไปสู่การลงมติกันนะครับ
ว่าตกลงแล้วจะให้เลื่อนหรือไม่ให้เลื่อนนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกประธานสภาผู้แทนรัศดรในวันนี้
คืออภิปรายเรื่องนี้โต้เถียงกันไปมาเนี่ยโอ้โหแบบดุเดือดด้วยนะครับ
ต้องสั่งพักการประชุมตอน สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที

ท่านจีรายุห่วงทรัพย์ขออนุญาตเอ่ยนามได้พูดเสียดสี
หาว่าพรรคผมกลัวบ้างละ หาว่าพรรคผมอย่างโน้นอย่างนี้บ้างละ
ท่านประธานครับ ข้อเท็จจริงแล้วท่านประธานบอกให้นับคะแนนไปแล้วนะครับ
ไม่ได้อนุญาตให้อภิปรายเลย
แต่พวกผมก็มีมารยาทพอที่จะปล่อยให้เขาอภิปรายตามความเห็นของท่านประธาน
แต่ข้อเท็จจริงแล้วท่านประธานบอกว่าเรานับคะแนนกันได้แล้ว
เป็นขั้นตอนของการลงมติแล้วครับ
ไม่ใช่เป็นขั้นตอนของการอภิปราย
พวกเราก็เป็นพวกที่เชื่อฟังท่านประธานครับ
ก็ไม่ยอมอภิปราย อย่างโน้นมั่งอย่างนี้มั่งท่านประธานต้องต้องหยุดนะครับ น้องจิรายุเนี่ยแกก็
รักนะครับแต่ว่าพวกพวกกันทั้งนั้นนะครับแต่ว่าท่านขอท่านประธานอย่าปล่อยให้ท่านเสียดสี อย่าปล่อยให้ท่านกล่าวใส่ร้ายพรรคผมอย่างโน้นอย่างนี้พรรคผมเป็นพรรคที่เชื่อฟังท่านประธานครับอยู่ในระเบียบวินัยครับขอบคุณครับ แล้วที่ผมอภิปรายเนี่ยเป็นการสนับสนุนว่าไม่ให้มีการเลื่อนญัตติ

ไม่ได้เอ่ยชื่อพรรคพลังประชารัฐเลยนะครับ

ผมแค่บอกว่าการโหวตสมาชิกโทษครับโหวตประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
มันก็ใช้เสียงของสภาทั้งหมดแค่นั้นเอง

แต่พอกลับเข้าสู่การประชุมอีกครั้ง
ทางฝากฝั่งของสสพลังประชารัฐคนเดิม
ในวีรกรก็ยังเสนอให้เลื่อนการประชุมออกไปนะคะ
ในที่สุดก็เลยให้สอสอลงมติว่าเห็นด้วย
หรือไม่เห็นด้วยกับยตินี้

แต่ก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นอีกเล็กน้อยค่ะ
สสพลังประชารัฐห้าคนออกเสียงไม่เห็นด้วย
สวนทางกับเสียงส่วนใหญ่ของพักอะค่ะ ครับ

เหมือนกับต้องเดินเข้าไปคุยด้วยสีหน้าเคร่งเครียดนะคะ
สอสอเหล่านั้นก็เลยขอแก้ไขการลงคะแนนเป็นเห็นด้วยได้ไหม
แต่ก็ถูกทักท้วงจากสสฝั่งเพื่อไทยฝั่งอนาคตใหม่ว่าทำไม่ได้
สุดท้ายที่ประชุมมีมติไม่ให้แก้นะคะ
ผลการลงมติที่ประชุม
ไม่เห็นชอบให้เลื่อนการประชุมมีสองร้อยสี่สิบแปดเสียง

ไม่ใช่ทำเพื่อพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง พี่น้องประชาชนทนอยู่ทางบ้านตั้งแต่เช้า ดูทางไลฟ์ เฟซบุ๊ก ห้าหมื่นกว่าคนตั้งแต่เช้านะครับ เมื่อกี้ช่วงบ่าย ครบ
ก็เลื่อนประชุมรอเวลาให้พรรคการเมืองพรรคหนึ่งเข้ามาช้ากว่าพรรคอื่น นะครับแล้วก็เลื่อนประชุมเพราะพรรคการเมืองพรรคหนึ่งบอกว่ายังไม่พร้อมยังลงมติไม่ได้พวกเราก็ยอม

ตกลงแล้วก็ไม่เลื่อนนะฮะก็เลยต้องเลือกประธานสภา

ทำให้ทางพักพลังประชารัฐเนี่ยเดิมที่จะขอเลื่อนเพราะว่ายังตกลงภายในกันไม่ได้ว่าจะเอาคนของตัวเอง
หรือว่าจะเป็นคนของประชาธิปัตย์ตามข้อเสนอในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกัน
พลังประชารัฐก็เลยต้องเสนอนะครับและนายณัฐพลทีพสุวรรณสสพลังประชารัฐ
เสนอชื่อนายสมพงศ์อมรวิวัฒน์สสจากภักดิ์เพื่อไทยนะครับ
หลังจากนั้นก็ใช้วิธีการลง คะแนนลับนะครับ ซึ่งผลการลงคะแนนออกมา ท่าน สมพงษ์
นะครับนายชวนหลีกภัยจาก พรรค ประชาธิปัตย์ได้รับเลือกให้เป็นประธาน สภา ผู้แทนราษฎรนะครับท่านสมพงษ์ท่านนายกชวน
ด้วยคะแนนเสียงสองร้อยห้าสิบแปดต่อสองร้อยสามสิบห้ามีงดออกเสียงหนึ่งเสียง
ก็หากไปพิจารณาผลคะแนนที่ในชวนได้นะครับสองร้อยห้าสิบแปดเสียงเนี่ยพบว่ามีงูเห่า
จากอีกฝากหนึ่งนะฮะ สนับสนุนในชวนห้าเสียงนะคือมันเพิ่มจากจากที่ทาง

เขาจับมือกันไปเนี่ยนะครับ ทางนั้นเขาหายไปนะแต่ว่าไปเพิ่มอีกทางฝั่งหนึ่ง ก็เลยไม่รู้ว่าจะจะเป็นงูเห่าแบบตั้งใจหรือไม่ตั้งใจหรืออะไรยังไงนะครับ
เอาเป็นว่าเสียงออกมาเป็นแบบนี้และคุณชวนหลีกภัยก็ได้เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรนะฮะ เหลือรองประธานสภาอีกสองคน ค่ะ
พรุ่งนี้เลือกนะฮะพรุ่งนี้เลือก ใช่ค่ะทางพักพลังประชารัฐก็เลยออกมาบอกว่าโอ้ยไม่ได้เป็นเกมการเมืองอะไรนะคะ
เป็นเพราะว่าอาจจะเมื่อคืนนี้ไปคุยกับพักร่วมแล้วสับสนก็เลยขอเลื่อนไปเป็นพรุ่งนี้อะไรแบบนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะพอหลังจากปิดประชุมค่ะแก่นำพักภูมิใจไทยนำโดยนายอนุทินชาญวีรกูล
นายศักดิ์สยามชิดชอบนายสุภชัยโพสุพร้อมทีมพยาบาลก็ขึ้นไปดูนายชัยชิดชอบปู่ชัยนะคะ
ทำหน้าที่บนบันลังสิบกว่าชั่วโมงอะค่ะก็ไปถามเรื่องสุขภาพอะนะอาการเป็นยังไงเอาเครื่องวัดความดันไปวัด
เอายาคลายปวดเมื่อยไปให้นะคะก็ยังคงต้องนั่งอยู่บนเก้าอี้อีกสักระยะหนึ่งหลังจากปิดประชุมไปแล้วนะ ยังอพักก่อนลุกไม่ไหว ใช่ค่ะ แต่ปูชัย ทำหน้าที่ได้ดีนะคะ ดีมากนะคะ ครับ เก้าสิบเอ็ดอะ ก็ตอน เช้า ใช่ คือตอนเช้าตอนที่เจ้าหน้าที่เดินไปเชิญท่านเพื่อจะมาเป็นประธานในที่ประชุมชั่วคราวก่อนเนี่ยท่านขึ้นมาถึงท่านก็บอกอ๋อเดี๋ยวขอพักก่อน ค่ะ
แต่ถือว่ายังแข็งแรงมากจริงเก้าสิบเอ็ดอะ ควบคุมการประชุมได้อย่างดีเลยล่ะ
ก็ความเคลื่อนไหวนะครับหลังจากประชุมสภากันในวันนี้นะครับแล้วก็เลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วนะครับ วันนี้นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจสสแกนนำพรรคพลังประชารัฐบอกว่าไอ้คะแนนที่เพิ่มมาจะห้าจะหกเสียงเนี่ย ก็ไม่รู้ว่ามาจากพรรคไหนอะไรยังไงนะครับแต่น่าจะเป็นเสียงที่เห็นว่าในชวนมีความเหมาะสมสำหรับการเป็น

ตรวจสอบฝ่ายบริหารด้วย ทีนี้ในส่วนของพรรคภูมิใจไทยนะคะนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคบอกว่าเรื่องการจับมือกับพรรคพลังประชารัฐตัดสินใจแล้วค่ะเหลือเพียงแค่ว่ามีอะไรต้องคุยกันเพิ่มเติม
ไขสี่ข้อที่เป็นนโยบายของพรรคภูมิใจไทยก็ชี้แจงให้ทุกฝ่ายรับทราบแล้วนะคะ
ตกลงภูมิใจไทยก็ไปร่วมรัฐบาลกับพลังประชารัฐแล้วนะ ใช่ค่ะชัดเจนแล้วค่ะ
ที่ผมก็แอบไปส่องเฟซบุ๊คคุณอนุทินแวบค่ะ
ก็โพสต์ไว้ล่าสุดก็ โอ้โหหลายชั่วโมงแล้วล่ะนานแล้วก่อนประชุมสภาวันนี้อีก
แต่คนก็มาคอมเมนต์ข้างใต้เต็มเลย
ค่ะแต่ก็เหมือนกับว่าเดี๋ยวส่งคุณสุภาชัยโพสุ
ด้วยไม่เห็นด้วยเรื่องใครร่วมกับใครก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ